ชาวเน็ตเขาแห่ให้กำลังใจ

ไม่ได้ขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะ

ขอบคุณท่านประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา

ครับโจไบเดนขอบคุณไปถึงนั่นเลยเฮ้ย

ผมว่าตัดต่อล้านเปอร์เซ็นต์ ตัดต่อฮะ

เป็นบุคลากรอาการแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

ถือป้ายขอบคุณโจไบเดน

ระหว่างการได้รับวัคซีนไฟเซอร์โดยในป้ายดังกล่าว
รูปแบบมันคือเหมือนป้ายประชาสัมพันธ์
พวกงานบวชงานแต่งที่เราคุ้นเคยกันนะ
ดูเป็นไทยสไตล์อะค่ะ อ่าไทยสไตล์นะฮะ

มอบวัคซีนไฟเซอร์ให้บุคลากร

ไม่ใช่เหมือนป้ายทิพย์นะฮะที่

ของโพสต์ระบุว่าไปเจอภาพนี้ในทวิตเตอร์

เพื่อถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ละลึก

ชาวเน็ตบางรายตัดต่อภาพโจไบเดน
สวมชุดผ้าไหมอย่างที่พี่ต้นบอกนะ
ตัดต่อแน่นอนแต่น่ารักดี

ที่มอบวัคซีน ให้กับคนไทย

ก็มาโพสต์ขอบคุณด้วยเหมือนกัน

และประชาชนทุกคนที่เรียกร้องให้เรา

จะทำตรงนี้อย่างตั้งใจที่สุด

สมควรได้รับขอบคุณสำหรับการเสียสละ

ขอบคุณตัวเองที่สู้ที่ด่า

ขอบคุณโจไบเดนที่มอบไฟเซอร์ให้บุคลากรด่านหน้า
จะได้ฉีดเป็นบูสเตอร์เข็มสาม

และประชาชนที่ช่วยกันเรียกร้อง

ไปรับมอบไฟเซอร์มา

เดี๋ยวดูตัวเลขของการฉีดวัคซีนหน่อยนะครับ

นี่ตัวเลขวันที่แปดภาพรวมประเทศไทยยี่สิบ

ล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ โดสฮะ

และเข็มสามเนี่ย สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า รายนะฮะ

เหลืออีกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วัน
เป้าหมาย หนึ่งร้อย ล้านโดสฮะอีก